ไปดูที่อุทัยธานีกันต่อเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยใช้มีดบุกไปฟันสองสามีภรรยา ที่อยู่ในบ้านพักจนบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ อืม
หลานที่อยู่ในบ้านวัยหกขวบก็โดนไปด้วยบาดเจ็บไปด้วยเหมือนกัน
ตัวภรรยาเนี่ยนะคะใจแข็งมากหอบร่างที่โชกไปด้วยเลือดกระเสือกกระสนไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน จนชาวบ้านได้เข้ามาช่วยได้นะคะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งพื้นที่หมู่เก้าตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีเมื่อช่วงเย็นวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.เขาบางแกรกกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูนนะคะเป็นบ้านของนางบุญช่วยสวัสดี อายุห้าสิบห้าปีค่ะอาศัยอยู่กับนางสาวนพวรรณเนสุพันธ์อายุห้าสิบเอ็ดปีภรรยาแล้วก็หลานชายวัยหกขวบ ทั้งสามคนเนี่ยถูกฟันด้วยมีดที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้าจนบาดเจ็บตรวจสอบไปเจอ

ความช่วยเหลือหันไปมองค่ะก็ไปเจอนางสาวนพวรรณนอนอยู่ริมถนนในสภาพเลือดท่วมตัวแบบนี้เลยนะคะ นายนพทศพลสวัสดีลูกชายของผู้บาดเจ็บเนี่ยก็มาบอกอีกด้วยบอกว่าพ่อกับแม่คือไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครเลยจะมีก็แต่เพียงนายชินอายุสามสิบปีซึ่งนายชินเนี่ยเป็นญาติแล้วก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชเท่านั้นที่เคยมีปัญหากัน ก่อนหน้านี้
ทำแล้วก็ไล่ออกจากบ้านไปค่ะ ครับ สติไม่ดีเมื่อก่อนเขาเสพยาอะไรทีนี้ น่าจะหยุดเขาก็เลิก คือต้องไปรับยาตลอด แต่ผมก็ว่าเขา ยังไงอะ ไม่กินยา ไม่กินยา

แต่ทีนี้ก็ว่า น่าจะเป็นอาการข้าง

แล้วก็เหมือน ผมพ่อพ่อผมอยู่ในบ้าน
แล้วผมอยู่ข้างนอกผมก็ทำทำใน

ก็คือเข้ามาตลอด ใช่ครับก็คือเขา เข้ามาตลอดเลย
เอาแล้วเขาอยู่กับใครอยู่ อยู่คนเดียว
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาพันตำรวจโทสุภเลิกทรายสมุทร
รองผู้กำกับการสภ.เขาบางแกลกตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง
เก็บหลักฐานเพิ่มเติมไปสำรวจรอบบ้าน

มีการตั้งประเด็นไว้สี่ประเด็นด้วยกัน
นั่นก็คือชิงทรัพย์ขัดแย้งส่วนตัว

ตำรวจให้น้ำหนักไปที่เรื่องของมรดกมากที่สุดนะคะ
อย่างไรก็ตามจะรอสอบปากคำผู้ที่บาดเจ็บอย่างละเอียดอีกครั้ง
โดยนายบุญช่วยและนางสาวนพวรรณอาการดีขึ้น
เหลือก็เพียงแต่หลานชายวัยหกขวบที่ตอนนี้อาการยังคงสาหัสอยู่ค่ะ